อีกเหตุการณ์หนึ่งที่กาญจนบุรีนะครับ
เพราะว่าชาวบ้านแจ้งตำรวจบอกว่าพบศพปริศนาคุณ
เป็นศพของชายที่มีรอยสักเต็มตัว
นอนตายอืดนะฮะกลางป่าระเมาะริมถนนแบบนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องไปตรวจสอบว่าศพปริศนาถูกฆ่าตาย
หรือว่ามาตายตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ
เป็นคดีที่ตำรวจสพเมืองกาญจนบุรีต้องเร่งขี้คลายนะครับ
หลังจากว่าพบศพผู้เสียชีวิตเพศชายไม่ทราบชื่อ
อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ป่าละเมาะริมถนน
ใกล้กับที่ทิ้งขยะร้างในพื้นที่หมู่แปดอำเภอเมือง
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับใกล้กับสุสานวัดยวนด้วยนะฮะ
เสียชีวิตปริศนาในสภาพนอนตะแคงข้างขวา
ว่าเสียชีวิตมาแล้วหลายวันก่อนตำรวจจะเข้ามาเจอนะครับ
สภาพศพขึ้นอืดแล้วนะฮะตามร่างกายก็มีรอยสักนะครับ
สวมเสื้อยืดลายพรางเกงขาสั้นแต่ว่ากางเกงถูกเหมือนถอดลงมา
เท้าขวาตรงข้อเท้านะครับแล้วก็ใส่รองเท้าแตะนะฮะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
พบเป็นลักษณะร่องรอยการต่อสู้ พบบาดแผลที่ศพเนี่ยนะฮะ ค่ะ
เป็นรูคล้ายถูกยิงบริเวณท้องก่อนอันนี้ตอนพบศพนะ
ถามชาวบ้านแถวนั้นคนเลี้ยงวัวคนทำสวนแถวนั้น
บอกไม่รู้เลยว่าศพนี้มาได้ยังไงแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ล่าสุดเช้าวันนี้พันธ์ตำรวจเอกสรยุทธ์สุรยุทธ์เมฆมังกร
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนะฮะได้มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีนะครับ
บอกว่าทราบชื่อของผู้เสียชีวิตแล้วก็คือชื่อนายวายุหรือว่ากัส
จีนพาณิชย์อายุ ยี่สิบหก ปีนะฮะเป็นคนอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ส่วนผู้ต้องสงสัยเป็นใครผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือเพื่อนของนายวายุ
ชื่อว่านายเก่งบ้านอยู่แถวหมู่บ้านจงเจริญในเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะครับ
ทีนี้ตำรวจไปนำตัวนายเก่งมาสอบสวนเพิ่มเติมที่สพเมืองกาญจนบุรีแล้ว
ส่วนปมการสังหารตำรวจคาดว่ามาจากที่ทั้งสองคนคือเป็นเพื่อนกัน
แต่ว่านายวายุเนี่ยนะครับออกเงิน เจ็ดพัน บาทนะฮะ
ส่วนนายเก่งออกเงิน แปดพัน บาทคือออกเยอะกว่า
แต่สาเหตุที่นายวายุถูกยิงน่าจะมาจากการที่ทั้งสองคนเนี่ย
มีปัญหาอะไรที่ตกลงกันไม่ได้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของปืนเนี่ย
ก็เลยนัดหมายมามาเคลียร์กันนะจุดเกิดเหตุ
คาดว่านายเก่งยิงนายวายุเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป
กล้สุสานนะฮะแล้วคนเลี้ยงวัวแถวนี้บอก
โอ้โหไม่เห็นรู้เหตุการณ์นี้เลยอยู่ก็มาพบเป็นศพปริศนาเนี่ยนะครับ